บ้านเขาต้องไปช่วยเหลือสุนัขและที่สำคัญการช่วยเหลือสุนัขครั้งนี้

มันก็คือ เลียงผาครับ คือ
นี่ดูตกลงไปแบบนี้

ทั้งสุนัขและเลี้ยงผานี่เลี้ยงผาอย่างที่ผมบอกโอ้โหมันดิ้นมันดิ้นเป็นสัตว์ป่าด้วยนะ
สัตว์ป่าคุ้มครองฮะต้องช่วยดีต้องหาจังหวะเข้าให้ดี
เพราะเขามันแหลมเนี่ย

นี่ทุลักทุเลนะ

ที่นี่ฮะหมู่ห้าตะบนหนองย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ตอนแรกเจอสุนัขเพราะว่าได้ยินเสียงสุนัขมันร้องก่อน

ตกลงไปที่ตรงนี้บ่อปูนเนี่ย

หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอุทยานสมเด็จพระศรีนครินทร์
กาญจนบุรีนายปารบปฐมเพทาย

ต้องสั่งการให้เจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์จาก
มูลนิธิพิทักการและกำลังคน

ถึงแม้ว่ายังดูแบบว่าเป็นเลี้ยงผาน้อยอยู่นะ
แต่ก็ดูสิครับเรี่ยวแรงมันก็นี่พอสมควรเลยทีเดียว

ทุลักทุเลพอสมควรคนจะต้องช่วยกันเยอะ
เลี้ยงผาอยู่ในการตกใจอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องช่วยล้างช่วยจับกันแบบนี้

มัดขาหน้าขาหลังขึ้นมาแบบนี้

เขาบอกว่าเขาของมันเนี่ยคืออาวุธที่อันตรายมาก
เวลามันพุ่งชนเข้าสะบัดเข้าชนแล้วแล้วก็

เพราะเขามันแหลมแต่มันนอนอย่างนี้

ก็คงจะตกลงไปอยู่ในนั้นนานพอสมควร
เอาอย่างนี้ละกันถามว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเลี้ยงผาตัวนี้

แต่ไม่ได้พบบาดแผลเรื่องของการต่อทรงต่อสู้แต่อย่างใด
เจ้าหน้าที่นะฮะก็ช่วยกันแกะเชือกที่ผูกไว้

เลี้ยงผาไปแล้ว อะยังเหลือ มาช่วยหมาด้วย อย่าลืมเด้ ไปค่ะ เหลืออะไรอะ
หนูอะ พี่หนูนี่อย่าลืมหนูเอาแต่ดูเลียงผาลืมหนู หนูมาแล้ว อ่า โอ้ย หนู
เอาขึ้นมาได้สุนัขนี่พอคุยกันรู้เรื่อง
มันน่าจะเป็นสุนัขแถวหมู่บ้านพอคุ้นเคยกับคนอยู่

มันไม่ช่วยเขาเชื่อกันว่าตอนแรกน่ะเลี้ยงผาตกลงไปก่อน
แล้วไอ้สุนัขตัวนี้กะว่าจะลงไปช่วย
ก็ลงไปป๊าบลืมอ้าวตาย ลงได้จะขึ้นไม่ได้เหมือนกันแฮะ
แต่ก็ไม่เป็นไรเจ้าเลี้ยงผาตัวข้านั้นเป็นหมาสี่ขาลงมาด้วย
มาอยู่เป็นเพื่อน ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนแหละ
แล้วก็คอยเห่าเรียกคน ดีนะ
สุดท้ายคนได้ยินเสียงหมาเห่าบอกว่าช่วยช่วยช่วย
คนก็เลยมาช่วยเลยมาช่วยเลี้ยงผา
ช่วยเลี้ยงผาก่อน ก่อนที่จะช่วยหมา
เพราะหมามันรู้เรื่องแล้วไง ค่ะก็รอได้
หมาบอกอ๋อช่วยเลี้ยงขาก่อนแล้วค่อยมาช่วยเขา
เป็นตุเป็นตา คนอะไรเล่าเรื่องหมาเหมือนอยู่ในเหตุการณ์
ช่วยเลี้ยงผาก่อน เหมือนฟังรู้เรื่องอะ
เดี๋ยวค่อยมาช่วยมา สรุป